อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คือเขาเขียนเลขใส่

คนเก่งชอบเขียนเลขใส่อะสิแบบเนี้ย มันน่ะสามสามมันน่ะ ไหนอะ นั่นน่ะ

อะไร ต้องมาดูเขาวัดดีกว่า เอาความ อะไร ความยาว ประมาณ
สิบเมตร อันนี้หน้าเขาจะเขียนเลยนะสามสามเห็นไหม เออเขียน เขียน เขียนหรือ

อืม
นี่คือเลขสาม โน่นหกอยู่โน่น

ดูวันแห่ดีกว่า